ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อวาน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าถูกกระทำเหมือนกันนะคะดูหมินเจ้าพนักงานหรือไม่
เป็นประเด็นเลยค่ะเมื่อวานนี้ที่เราให้ดูข่าวที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกตำรวจเรียกนะเพื่อที่จะเขียนใบสั่ง
กลายเป็นประเด็นแชร์กันในโลกโซเชียล
แล้วเธอบอกว่าที่คืนเงินค่าปรับให้เธอเนี่ย

ว่าไง
เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งนึง

โอ้กลัว
เนี่ยค่ะเธอจะโพสต์ด้วยอารมณ์ไหนตลกขบขันหรือยังไงก็แล้ว
แต่แต่ว่าคนในโลกโซเชียลที่เห็นคลิปนี้ไม่ตลกด้วยนะคะคุณผู้ชม

ตลกเลยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานานะคะ ครับ
คือเธอเนี่ยถูกตำรวจเรียกขับรถฝ่าไฟแดงนะแถว

ตำรวจที่ป้อมเขาจะเขียนใบสั่งให้เสียค่าปรับ
แต่เธอก็รีบจะไปธุระไม่อยากจะไปโรงพักก็เลยเอาเงินให้ตำรวจสองร้อยบาท
ตำรวจเขาไม่รับแล้วคืนเงินให้เธอไม่เขียนใบสั่งด้วยแต่ใช้วิธีเตือนแทน

แล้วก็บอกว่าตำรวจเนี่ยมองหน้าอกเธอก็เลยคืนเงินมาให้นะคะ
ถ้าไม่เห็นหน้าอกก็คงจะไม่คืนแล้วก็หัวเราะคิกคักนะคะ
วันนี้ต้องวีดีโอคอลนะคะคุยกับสุภาพสตรีท่านนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ว่าที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิ๋วนะคะ คือเป็นค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิ๋วนะคะ คือเป็นคนที่อยู่ในคลิป อ่า

ผมขอทราบ รายละเอียดเรื่องนี้หน่อยครับ

ถึงตรง ไฟแดงหน้าเดอะมอลล์ค่ะ
ไฟแดงหน้าเดอะมอลล์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ

แล้วก็มีพี่ตำรวจอะค่ะขับรถตามมา
กระจกเรียกว่าหนูอะผ่าสัญญาณไฟแดง
แล้วก็ให้ให้ไปคุยที่ป้อม
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นกลางถนน

มีการเขียนใบสั่งเสียค่าปรับ
หนูอะสะดวกไป เสียค่าปรับที่ สถานีตำรวจไหม
ก็เลยให้เงินพี่เขาไปสองร้อยใช่ไหมคะ
แต่ว่าพี่เขาเหมือนสงสารแล้วก็ไม่เอาเลย
คือหนูกำลังจะขึ้นรถกำลังจะปิดประตูรถอะค่ะ ครับ

ใช่ค่ะ ก็เลยทำคลิปเล่นแบบนั้น
คือแต่คนไปแปลความหมายแบบนั้นนะคะ

คือหนูไม่อนุญาตให้เอาคลิปไปเผยแพร่แบบนั้น

การบอกข้อมูลอะไรทั้งสิ้นแต่เขาไปแบบไปเขียนเองค่ะไปแต่งเรื่องขึ้นมาเอง
นี่แหละค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยถึงแม้ว่าท่านภูมิกับนะคะ
ท่านพลตำรวจเอกกรกฎโปชยนิตไม่เอาเรื่อง
นักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าโอ้โหโพสต์ไปอย่างนี้ตำรวจเสียหายนะคะ
ตำรวจไซเบอร์ต้องเข้ามาทำงานแล้วค่ะ

กับสุภาพสตรีท่านนี้ต่อไปนะคะ ครับ
นี่เป็นอุทาหรณ์เลยคือจะคึกขนองหรืออะไรก็แล้ว
แต่ถ้าลงในโลกโซเชียลแล้ว

สำหรับคดีที่ ทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับความเสียหายนะคะ